ทุกผู้ชมครับกรณีของแม่ค้าออนไลน์ที่ขายโทรศัพท์มือถือ
แล้วมีน้องเด็กชายมสองที่เชียงใหม่สั่งเพื่อจะมาเรียนออนไลน์คนหนึ่ง
โอนเงินไปให้แล้วแล้วของไม่ได้น้องถึงขั้นเครียดจนเส้นเลือดในสมองแตกแล้วก็เสียชีวิต
คือล่าสุดเนี่ยน่าจะเป็นรายเดียวกันเจ้าเดียวกันหลอกเขาอีกแล้วนะฮะ
คราวนี้เป็นเด็กนักเรียนหญิงชั้นมหนึ่งที่ราชบุรีนะฮะชื่อว่าน้องชะบาแก้วนะครับ
โอนเงินไปหมื่นสี่ค่ะหมื่นสี่นะครับแล้วไม่ได้ของเหมือนกันนะครับ
ถูกบล็อกการติดต่อหมดเลยหนีหายไปเลยนะครับทุกผู้ชมครับ

ชบาแก้วนะฮะ ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้เพราะว่ามัน
โทรศัพท์มันก็จำเป็นด้วยแล้วตังค์ตอนนี้มันก็หาค่อนข้างที่จะยาก
ก็เลยรู้สึกผิดมากเลยตอนนี้

อยากให้ เขาออกมารับผิดชอบเรื่องนี้ด้วยค่ะ
แล้วก็อยากให้เขามามอบตัว
แล้วก็รู้สึกผิดในเรื่องที่เขาทำค่ะ
คือสำหรับหนูมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก
สำหรับหนูตอนนี้หนู อยากให้เขามารับผิดชอบอะค่ะ
นี่ฮะน้องชาบาแก้วครับท่านผู้ชมครับ
อายุสิบสองนะฮะอยู่ชั้นมหนึ่งที่รัชบุรี

คือคนที่แม่ขายสินค้าแล้วก็หลอกเขาเอาเงินเข้าไป
แล้วไม่เอาของมาส่งให้เขาเนี่ย
ดูไว้นะครับความเดือดร้อนของผู้คนนะครับทุกผู้ชมครับ
น้องถูกหลอกโดยแม่ค้ารายเดียวกับน้องกล้อง
น้องกล้องเด็กชายชั้นมสองที่เชียงใหม่ท่านผู้ชมต้องจำได้

ที่ว่าซื้อโทรศัพท์มือถือมือสองเหมือนกัน

แล้วก็แม่ค้ารายนี้ก็ไม่ส่งของมาให้ คือ
น้องเส้นเลือดในสมองแตกเลยนะฮะน้องเครียดมากนะครับ

นี่น้องชาบาแก้วฝากทีมข่าวไทยรัฐทีวี

เริ่มแรกเนี่ยคือคุณแม่ของน้อง
เห็นข่าวจากไทยรัฐทีวีนี่แหละ
นำเสนอเรื่องของน้องกล้องซึ่งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
ว่าซื้อของเป็นโทรศัพท์มือถือมือสองนะฮะ
แล้วไม่ได้ของจนเครียดเส้นเลือดในสมองแตกแล้วก็เสียชีวิต
คุณแม่ก็เลยประสานมายังคุณสุจินรุไทยนะครับ
เป็นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่ราชบุรี
บอกว่าน้องชาบาแก้วลูกสาวของแม่โดนเหมือนกันเลย

ตอนนี้สงสารลูกมากลูกเครียดมาก
คือเงินหนึ่งหมื่นสี่พันบาทเนี่ยนี่เป็นเงินเก็บสะสม
เป็นเงินก้อนสุดท้ายของครอบครัวนะฮะ
ตอนนี้คุณแม่เนี่ยบอกกับเราบอกว่า
ทั้งบ้านเนี่ยเหลือเงินอยู่แค่พันไม่ถึงพันบาทนะฮะ
เนี่ยคือเอาไปให้กับแม่ค้าคนนี้ไปแล้ว
เพื่อซื้อโทรศัพท์มือถือมือสองมาให้ลูกเนี่ยได้เรียนออนไลน์
แม่บอกว่าต้องการมือถือให้ลูกเนี่ยเรียนออนไลน์
เห็นว่าเป็นร้านดังมีคนติดตามเยอะ
ตกลงซื้อขายโอนเงินให้หมื่นสี่
หลังจากโอนเงินไปทีนี้ล่ะเป็นเรื่องเลยฮะ
แม่ค้าคนนี้ถามอะไรไปก็ไม่ตอบไม่อ่านไลน์ไม่อ่านแชทอะไรทั้งสิ้น
ปิดช่องทางการติดต่อทั้งหมดจนหมดจนมั่นใจว่าถูกหลอกแน่
โดยเฉพาะตอนที่เห็นข่าวของน้องกล้องที่จังหวัดเชียงใหม่
แล้วก็ดูแล้วแบบอุ้ย นี่มันลายเดียวกันเลยนี่
ตอนนี้ไปแจ้งความที่สพโพธารามแล้วนะครับ
น้องไปคุยว่าต้องโอนตอนนี้นะ
อีกสองชั่วโมงก็จะได้ของแล้วเราก็มีความหวังว่า
ถ้าเราได้ของมาเลยเราก็จะเปิดช่อง
เพื่อให้คลิปมันลันแล้ว
มันสามารถสร้างรายได้ในอีกสามสี่เดือนข้างหน้าได้
คือจะเอามาทำอาชีพอะค่ะ

น้องก็จะได้เรียนด้วยเพราะตอนนี้เขามีปัญหาว่า

เพราะว่าโทรศัพท์ต้องดึงกับแม่สองคน

เราเราถามไปแต่เขาไม่ตอบกลับมาเลย

เรารอความหวังจากเงินก้อนนี้
ว่ามันสามารถมาต่อมาต่อการดำเนินชีวิตของเราได้
ตอนนี้สภาวะแบบนี้มันมันคือหารายได้ที่ไหนไม่ได้แล้วอะ
นี่ที่คุณแม่เล่าให้ฟังนะครับท่านผู้ชมครับ
คือเป็นเงินก้อนสุดท้ายจริงที่มีอยู่
จะได้ไม่ต้องมาใช้กับของคุณแม่ในการสลับเรียนออนไลน์
มันก็เรียนได้ไม่เต็มที่นะครับ
ใครมีเบาะแสมีข้อมูลยังไงก็ฝากบอกกับคุณแม่เพิ่มเติมด้วยก็ได้
คุณแม่บอกเบอร์โทรของคุณแม่น้องชาบาแก้วนะฮะ
เพราะคุณแม่เนี่ยอยากจะได้ข้อมูลไปให้กับตำรวจเพิ่มเติมนะครับ
ในการติดตามตัวมาดำเนินคดี

เขาจะไม่ยอมให้มาเก็บเงินปลายทาง
ก็จะหลอกล่อลูกค้าว่าต้องโอนมาก่อนภายในกี่ชั่วโมง

ท่านผู้ชมครับน้องชะบาแก้วเนี่ยคุณแม่บอกว่าวันนี้เนี่ยโอ้โห
ปกติเคยสดใสร่าเริงวันนี้เครียดเลยนะฮะ
คือนี่วันนี้ร้องไห้คือไม่ยิ้มไม่แย้มเลยนะครับ
ก็ได้แต่ปลอบลูกสาวว่าเออช่างมันลูกก็ถือว่าเป็นบทเรียนของเราก็แล้วกัน

นะฮะ น้องชะบาแก้วบอกว่าจากนี้ไปไม่เอาแล้ว
หนูจะไม่ซื้อของออนไลน์อีกแล้วนะ
ฝากบอกถึงร้านหรือว่าผู้ขายคนที่ทำผิดแบบนี้
ขอให้มามอบตัวซะเถอะมารับผิดชอบในสิ่งที่ทำไป
เงินหนึ่งหมื่นสี่พันบาทมันมีค่าและมันมากมายสำหรับหนูจริง

สพโพธารามบอกว่ากำลังรวบรวมพยานหลักฐานต่างนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของบัญชีทางไอจีของแม่ค้าออนไลน์คนนี้
เดี๋ยวจะออกหมายจับนะฮะแล้วจะประสานกับพื้นที่
ที่เขามีคดีลักษณะคล้ายคลียงกันด้วย
เราก็พยายามติดต่อไปยังร้านขายโทรศัพท์มือถือรายนี้
ก็เหมือนกับคนที่เขาติดต่อไปนั่นแหละ
ที่ถูกหลอกคือปิดเพจไปแล้วลบข้อมูลต่างออกจนหมด
ลบข้อมูลข้อมูลหมดนะฮะ ขณะเดียวกันที่เชียงใหม่
กรณีของน้องกล้องเด็กชายวัยสิบสี่ปีอยู่ม๒

คือคุณพ่อคุณแม่ก็พยายามปลอบใจแต่เหมือนกับน้องก็เครียด
เครียดว่าโอ้โหทำให้พ่อแม่เนี่ยต้องเดือดร้อน
สุดท้ายเส้นเลือดในสมองแตกเสียชีวิตเมื่อสิบเจ็ดกันยายน
ทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้านะครับ
และรู้แล้วว่าผู้เกี่ยวข้องมีใครบ้าง
กำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับนะครับ
ถ้าในพื้นที่ภูทรภาคห้านะฮะคือทางภาคเหนือเนี่ย
แม่ค้าออนไลน์คนนี้มีเคสของน้องกล้องรายเดียว
แต่เดี๋ยวทางภูทรภาคห้าจะขยายผลไปยังพื้นที่อื่นทั่วประเทศเลย
ว่ากรณีแม่ค้าออนไลน์รายนี้เนี่ยจะมีผู้เสียหายคนอื่นเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ
พฤติกรรมของแม่ค้าออนไลน์คนนี้ก็คือ
มีคนสนใจก็จะติดต่อกันแล้วก็จะหลอกล่อให้เขาโอนเงินมาก่อน
พอเขาโอนเงินมาก็แน่นอนก็บล็อกช่องทางการติดต่อทั้งหมด
อาจจะใช้รูปหน้าเดิมอะไรเดิมของเดิมให้ดู

นี่ฮะคือน้องกล้องเนี่ยเสียชีวิตสิบเจ็ดกันยายน
ซึ่งคือวันเดียวกับที่น้องชาบาแก้ว
สั่งซื้อมือถือจากแม่ค้าคนนี้
แสดงว่าไม่ได้หยุดเลย นี่ฮะคือน้องกล้องเนี่ยเสียชีวิต ค่ะ
แต่วันนั้นคุณก็ยังเปิดเปิดไอจีเปิดอะไรหลอกคนอื่นไปเรื่อยอีก
แล้วเขาทำไอจีให้ดูน่าเชื่อถืออะ
ทำได้ยังไง เออ ยอดผู้ติดตามเขาเยอะนะคะ
คนก็เลยเชื่อไงดูสิ มันคงมีกลวิธีต่างที่มันทำ
ใช่ไหมไม่รู้ซื้อยอดซื้ออะไรได้หรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะ
ก็คุณแม่น้องชาบาแก้วบอกว่าก็เห็นว่า
โอ้โหไอจีของแม่ค้าคนนี้มีคนติดตามเยอะเหลือเกิน ใช่คนติดตามเขาเนี่ย

บล็อกเลยนะคะอันตรายจริงทำแบบนี้